เป็นภาพปรากฏการณ์ที่หลายคนก็บอกว่าเขา เห็นแล้ว ฮะ
มันน่าจะเป็นความมหัศจรรย์
หลายคนก็มองว่าโอ้โหนี่ปฏิหารอะไรหรือเปล่า
ภาพนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
ดูแล้วเนี่ยคือจริงมีแค่พระสงฆ์รูปเดียวเท่านั้นนะ
เนี่ยไม่ได้ว่ามีหลายคนมายืนซ้อนต่อกันค่ะพี่ ป้อ อ้าวเหรอคะ อ๋อ
คือเป็นพระสงฆ์หนึ่งรูปอุ้มองค์พระหลวงพ่อบึงสามพัน
แต่ปรากฏว่าผู้ที่ถ่ายภาพนี้ได้

ทำไมภาพถึงออกมาแบบนี้เหมือนกับพระพุทธรูป
ดังกล่าวแยกร่างพุ่งออกไปทางด้านหน้าถึงแปดองค์
คนที่เห็นถึงกับขนลุกนะคะแล้วบอกว่าเป็นปฏิหาร
โดยเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการทำพิธีอัญเชิญหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ค่ะ
ซึ่งเป็นพระคู่เมืองของชาวอำเภอบึงสัมพันธ์มาประกอบพิธีสมโภชนั่นเองนะคะ
ก็เกิดขึ้นที่วัดคงสมโพธิตำบลบ้านโพธิอำเภอหนองไผ่
ทีนี้พอภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนเขาก็ต่างเข้ามาให้ความเห็นกันเยอะแยะเลย
ทั้งผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านเองก็ออกมาแชร์รูปภาพนี้แล้วก็เชื่อว่าเกิดจากปาฏิหาริย์นะคะ
ส่วนคนที่ถ่ายภาพไว้ได้ก็คือนายสุดใจชื่นชมอายุห้าสิบแปดปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดเนี่ยแหละค่ะอำเภอบึงสัมพันธ์ก็บอกว่า
ตัวเขาเองเขาถ่ายรูปเอาไว้หลายรูปนะพอเสร็จพิธีเขาก็กลับบ้าน
กลับไปถึงบ้านไปเปิดรูปดูถึงกับขนลุกพอเห็นภาพค่ะ
ก็เลยส่งต่อให้กับคนรู้จักอีกทีและยืนยันว่าภาพที่ใช้ถ่ายเนี่ย
แต่ภาพอื่นๆไม่เป็นมีภาพนี้ภาพเดียวที่เป็นค่ะ ส่วนตัวเชื่อว่าเกิดปาฏิหาริย์แน่นอน ค่ะ
ทีนี้ถามว่าผู้หญิงคนนั้นที่เราเขียนไว้ว่าชุลีพร นะคะเกี่ยวอะไร ค่ะ อา
คือนางสาวชุลีพรตานสุขเนี่ยเขาเป็นหนึ่ง
หนึ่งในช่างภาพที่เขาไปเก็บภาพในพิธีนี้
และเธอก็ติดอยู่ในภาพนั้นด้วย

เธอบอกว่าเธอก็ไปร่วมเก็บภาพตามปกติบรรยากาศทั่วไป

จนกระทั่งคณะกรรมการวัดเนี่ยส่งภาพมาให้ดู

เพราะว่าหลายคนก็อยากให้พิจารณาว่า
ทำไมถึงเกิดภาพหลวงพ่อบึงสามบึงพ่อบึงสามพันได้ถึงแปดเสียน
แขนพระที่อุ้มก็มีตั้งเจ็ดแขน
ส่วนจังหวะที่พระเดินก็มีห้าเท้า
ที่สำคัญในภาพนั้นเธอบอกถ่ายติดเธอด้วย

พอเห็นแล้วเราก็ขนลุกเลยค่ะว่า
ว่าทำไมมหัศจรรย์มากค่ะ

เพราะว่าเพราะว่าเท้ากับแขนทำไมมันถึงไม่เท่ากัน แล้วก็เท้าเนี่ยจังหวะก้าวกับจังหวะยกอย่างเงี้ยค่ะ คือมันคือมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตกใจเหมือนกันค่ะ แปลกประหลาดเหมือนกัน
ก็เป็นความเชื่อของหลายคนบอกว่าเป็นปฏิหารนะคะ

พบครั้งแรกในแหล่งแม่น้ำบึงสามพันล่าง
เมื่อราวสักประมาณหนึ่งร้อยปี
และงานพิธีสมโภชครั้งนี้ก็จัดขึ้นหลังจากที่ได้มี
ไม่ได้มีการจัดพิธีมานานถึงสิบสองปีแล้วค่ะ

ใช่เรื่องของความเชื่อนะคะ